ไม่ได้จบภายในเก้าสิบนาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ
ใน อี พี ที่ สี่สิบแปด ตามที่สปอยไว้ สี่สิบแปด
นี่คืออะไรพี่บอย ก็คือเรื่องของมหากาพย์การย้ายทีม อะ
คือต้องขยายความนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดถึง
เรื่องของข่าวการซื้อขายนักเตะมันจะชอบลงท้ายกันว่าดีลนี้จะจบใน
เวลาสี่สิบแปดชั่วโมง เออ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว มันก็มีทั้ง อ่า
การซื้อขายที่เป็นไปได้ที่จะจบในสี่แปดชั่วโมง
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะจบในสี่แปดชั่วโมงค่อนข้างยาก อืม ซึ่งมันยากเพราะอะไร
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง อ่าส่วนใหญ่มันก็สี่สิบแปดชั่วโมงบวกบวก
จริงมันก็เออมันก็ไม่ใช่สี่แปดชั่วโมงจริงไง
คือคือเราเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลขสี่แปดชั่วโมงเนี่ย ในยุคใหม่อะ มันมาจากไหน
มันเอามาจากไหนถ้ายุคเก่าพอเข้าใจได้เพราะมันยังไม่มีความสลับซับซ้อนอะไรโน่นนี่นั่นมาก
แต่ว่าปัจจุบันมันซับซ้อนขึ้นเยอะมากมันมีตัวแปรโน่นนี่นั่นเยอะ
จนเวลาสี่แปดชั่วโมงมันแทบจะไม่สามารถใช้ได้จริงหรือมันใช้ได้จริงก็ต่อเมื่อมันต้องลดทอนตัวแปรลงไป
โอเคซึ่งแปลว่าอ๋อมันอิงจากเมื่อก่อนใช้คำนี้ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น เออเพราะเมื่อก่อนมันก็คงสี่สิบแปดชั่วโมงเป็นไปได้
ส่วนใหญ่เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ดิวข้ามทวีปข้ามโลกกันขนาดนี้
มันก็อาจจะง่ายหน่อยแต่เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันมันนักเตะนะ
มันก็มันก็ยาก work permit ตรวจร่างกายมัน detail มันเยอะอย่างที่พี่บอยบอกมันน่าจะจริงนะครับก็
เป็นที่มาของ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สี่สิบแปด

อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเห็นบรรดาสำนักข่าวแท็บลอยของต่างประเทศเนี่ย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาบรรจบพบเจอกันนะครับ
เพราะผมเล่น ฟุตบอลเมเนเจอร์ ตอนนั้นตอนตอนที่เล่นอยู่คุมสเปอร์

ติดอะไรก็ไม่รู้กว่าจะมาในเกมมันยังปลาไปสี่ห้าวันเกือบอาทิตย์
เรื่องจริงเป็นไปไม่ได้ นี่แซวเล่นๆแซวเล่นว่าเออมันยากมันยาก นะครับ ใช่ไหม ครับ
อย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปค่อนข้างเก่าใช่ไหม
เอายกตัวอย่างที่ไม่ได้เก่ามากประมาณปีสองพันสิบ
ตอนนั้นอันนี้ผมจำได้ค่อนข้างแม่นยำ
มันใช้เวลาเกินสองวันได้เหรอวะ
เพราะว่ามันมีข่าวว่าเนี่ยบินไปรับแล้วบินไปรับแล้วจะปิดดิวในสี่แปดชั่วโมง
แต่ผมจำได้ว่ามันไม่จบสี่แปดชั่วโมงมันจบเป็นสัปดาห์เลย เออใช่ใช่
ใช่จำได้ว่าไม่เร็วขนาดนั้น

ฟอร์มไม่ค่อยดีใช่ไหมครับตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง
นี่ก็สี่สิบแปดชั่วโมงเหมือนกัน สี่สิบแปดเหมือนกันอันนี้ก็สี่สิบแปดแล้วอันนี้จำไม่ได้เลย

เนี่ยสุดท้ายก็มันไม่ได้สี่แปดชั่วโมงจริง
แต่ก็เออไม่ได้มา ไม่ได้มาแปลกมากตอนแรกก็คิดว่าจบแน่ จบแน่ๆแล้วคือนี่คือ ไพ่ตายของแมนยูที่ควรจะได้ เออ
นี่ยังไม่รู้เลยนะตัวใหม่อย่างแคซิมิโร่ที่มายังไม่ได้ลงเลยเนอะ
ได้ได้ลงแล้วแต่ว่ายัง ยังไม่ได้แบบไม่ไม่ได้เป็นเรียกว่าไงดี
ต้องใช้เวลาปรับตัวทั้งในเรื่องของเพื่อนร่วมทีมใหม่
เขาเล่นได้แค่หกนาทีเองนะเขายังเขายังยังไม่แบบ ยังไม่ได้ลง
นั้นใช่ใช่นะครับ และอายุเยอะแล้วด้วย

แต่ว่ามันมีปัจจัยคือตัวเลข
ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่ประมาณสิบเจ็ดล้านยูโร

ทำให้เรื่องนี้มันก็เคลียร์ยาก

วัน อันเนี้ยอันเนี้ยควรจะควรจะเคลมสี่สิบแปดชั่วโมงกับคนนี้ เออ

ทั้งที่แบบเป็นนักเตะที่ใช้ค่าตัวเยอะ

แต่ว่า มันกลับง่ายเกินกว่าที่คาด
จริงมันก็มีหลายเหตุผลและหลายปัจจัยซึ่ง

เขาอยากหาความท้าทายใหม่จริงนะ

เพราะเป็นอีกวิธีการคิดหนึ่งเหมือนกัน

ได้ไปเนี่ยก็จะยากในการดิวตัวแบบบิ๊กเนม
อาจจะไม่ได้เยอะก็ได้นะ

เพราะว่ามันไม่ใช่เงินที่ มันไม่เสียเปล่า
มันเป็นเงินที่จ่ายไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา
คือถ้าเราบอกว่าการซื้อขายสมัยก่อนเนี่ย
ผมเชื่อว่ามันจบได้สี่แปดชั่วโมงจริง

ตอนที่เราคุยกันตอนต้นเพราะว่ามันไม่ได้มีความสลับซับซ้อน
แล้วก็ การซื้อนักเตะสมัยเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ

ตัวอย่างสั้นเลยก็คือค่าตัวในการซื้อขาย

แค่หลักหลักหน่วยอะเออหรือแบบจุดทศนิยม
มันก็ต้องคุยกันเหมือนกัน การผ่อนชำระ
กี่งวดงวดละเท่าไหร่ก็ต้องคุยกัน
ฝ่ายผู้ขายครับจะได้รับหาก นักเตะคนนั้นอืม
สามารถทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษ

ความสำเร็จในอนาคตของทีมผู้ซื้อมันก็ต้องคุย
แล้วเปอร์เซ็นต์ในการขายนักเตะคนนั้น
ทีมฝ่ายขายเนี่ยจะได้เท่าไหร่ใช่ไหม

แค่นี้ก็คุยกันเป็นชั่วโมงแล้วนะใช่ใช่ใช่
ใช่มันเลยเป็นตัวเลขที่ยากมาก
จริงอย่างสมัยก่อนเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จหรืออะไร

คือเต็มที่ก็คือว่า ได้ส่วนแบ่งครั้งต่อไป สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย

เมื่อก่อนมันไม่มีเดี๋ยวนี้มันมีไงใช่ครับ
มันเป็นดีเทลที่ยุกยิกแล้วก็รู้สึกว่า
มันต่อรองกันต่อรองกันไม่ง่ายอะ
คือคือเราเมื่อกี้ลองพูดหัวข้อมาเจ็ดแปดหัวข้อ
เชื่อว่าหัวข้อหนึ่งคุยกันสักพักใหญ่
กว่าจะลงตัวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ยกเว้นมันมีธงมาแล้ว
มันมีทงอ่ามีทงแบบเนี้ยยืนยันเท่านี้อืมถ้าเกิด
ถ้าเกิดเราดิวไปซื้อใครแล้วนักเตะคนนั้นมีข้อเสนอมายื่น
เราก็จะจบเร็วแต่ถ้าเกิดมันต้องมานั่งต่อรองเนี่ยก็ลุ้นเยอะเหมือนกัน
หรือบางทีบางสโมสรที่เป็นผู้ซื้ออาจจะหัวหมอหน่อย
ซึ่งแบบอันนี้บางทีมันก็ดูหัวหมอไปนิดนึงดูทริกกี้ไปนิดนึง
ซึ่งแบบพอมันเป็นไปไม่ได้ทีมฝ่ายผู้ขายเขาก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว
หรือแบบนักเตะคนนึงอาจจะแบบดูไม่มีความใกล้เคียงที่จะได้บรรลงดองอย่างนี้

ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ

การย้ายทีมทุกครั้งมันมีการใช้เอกสารเสมอ
เรานึกถึงเวลาที่เราไปหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐต่างเนี่ย
เรายื่นเอกสารหลายครั้งเราก็ยื่นไม่ไม่ครบ
ไม่ครบหรือขาดหรือเกินหรือไม่ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง อืมต้องมีการตรวจเอกสาร

ซึ่งการย้ายทีมแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องก่อเอกสารเป็นปึ้งอะ
แล้วถ้าเกิดเอกสารเหล่านั้นมันมีความผิดพลาด

หรือไปเอาเอกสารอื่นมาเพิ่มเติมในการย้ายทีมอะไรอย่างนี้

โดยที่หน้าที่ของฝ่ายเกี่ยวกับเอกสาร
ก็จะเป็นพวกของเลขาของแต่ละสโมสรในการจัดการเตรียมตัว
เรื่องของเรื่องของเอกสารเหล่านี้
มันมีภาพอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นคนที่

ไม่แน่ใจอีกคนหนึ่งคือใครผ่าน
มันก็เห็นว่ามันก็สะท้อนว่าจริงเรื่องการย้ายทีมอะ
มันไม่ใช่แค่คุยระหว่างสโมสรกับสโมสร
มันยังมีเรื่องที่เราลืมไป
ว่ามันมีเรื่องของเอกสารมาเกี่ยวข้องด้วย
ซึ่งถ้าเหมือนที่บอกไปก็คือถ้าเอกสารมันเตรียมมาไม่พร้อม

มันก็ทำให้การย้ายทีมสี่แปดชั่วโมงมันก็เป็นไปได้ยากขึ้น
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นนึงก็คือว่า
การซื้อขายมันก็ต้องคุยกันอย่างละเอียด
ฝ่ายผู้ซื้อมันก็ไม่อยากที่จะถูกเป็นหมูสนาม
ถือว่าเป็นหมูสนามมากเลยในการซื้อตัวนักเตะหลายหลายครั้ง
ถามว่าราคาแปดสิบล้านแพงเกินไปไหมโอ้แพงแน่นอน
ซึ่งวันก่อนมีโอกาสได้คุยกับนักข่าวกีฬาท่านหนึ่ง

มันก็สะท้อนอย่างหนึ่งว่าคือมันเห็นแล้วว่าฝั่ง ฝั่งเจรจาฝั่งแมนยูอะมันพร้อมที่จะถูกเถือ

หรืออย่างยกตัวอย่างอย่างกรณีของบาเซอร์น่าตอนที่ขายเนมาครับ

มันทำให้เวลาที่บาเซน่าจะไปหานักเตะที่มาแทนเนมาโดนโก่งยับเลยนะ
ยับสิเพราะราคานั้นขายไปแล้ว
เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคือ อุสมานเดเบเล่ดอร์ทมุนด์ ออกเอาเอาราคานี้สุดท้ายก็ต้องซื้อ
เพราะจริงฝั่งอินเตอร์มิลานเขา ถือละ
สิบล้านเอาไหมแต่ว่าพอเห็นว่ายูเว่ต้องการกองหลังอะ
โตลิโนบอกเลยเบรเม่สี่สิบล้านเอาปะล่ะอะไรประมาณนั้น
ตอนคูดินโยก็เลยลิเวอร์พูลก็ได้อานิสงส์ไป
ใช่ใช่ จริงถือเป็นในฐานะกองเชียร์ก็ถือว่านั่นอานิสงส์นะ
จริงค่าตัวคูตี้ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ถึงยังไงไม่ถึง
เก่งแน่แน่แต่ว่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงใช่ใช่แล้วก็ฝั่งผู้ขาย
อันนี้พูดถึงฝั่งผู้ขายบ้างก็คือว่าฝั่งผู้ขายก็นอกจากที่จะต้อง
พยายามที่จะหลอกฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้องพยายามว่าต้องไม่ขายนักเตะ
ราคาที่ต่ำเกินไป เออมันต้องมีการประเมินราคาว่านักเตะคนนี้ อืม
ห้าสิบล้านตอนนี้คุ้มไหมล่ะ ไม่คุ้มณตอนนี้นะ
หมายถึงคนซื้อหรือคนขายที่ไม่คุ้ม ทั้งคู่ไม่คุ้มทั้งคู่ เออ
แต่คนซื้อไปก็ฟอร์มตอนนี้คือเอาจริงไม่ได้ดูแคลนแต่รู้สึกว่าแม็ก
แม็กไวต้องอยู่ในทีมที่เหมาะสมกับไม่ทีมที่เหมาะสม
ผู้เล่นเขาเรียกอะไรนะเซ็นเตอร์คู่ที่เหมาะแล้วเขาจะเล่นได้
คือเขาก็ไม่ได้ไม่เก่งขนาดนั้นหรอก ผมว่าอย่างเขาฟอร์มตกด้วยแหละ
อืมเขาฟอร์มตก คือช่วงนี้ฟอร์มตกแน่แน่แล้วก็เขาต้องเรารู้สึก
เขาต้องยืนคู่กับคนที่ที่เล่นกับเขาได้ ดูดู อืม
โกเมนี่เล่นแย่มากเกมเจนาโปรีแบบเละแบบเละเทะมากเลยนะ
มันเล่นด้วยกันไม่ค่อยดี เออนั่นแหละมัน ครับ
อืม จากสิ่งที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่

อีกเยอะเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะซื้อนักเตะกันนะครับ
ไม่ใช่นะครับความเป็นจริงมันตรงกันข้าม
มันจะเริ่มมาจากสโมสรมีความต้องการตัวนักเตะคนใดคนหนึ่งเขาจะโทรหาเอเย่นก่อน
อ่าใช่ต้องโทรหาเอเย่นก่อนอ่าใช่
คือเราอาจจะเข้าใจว่าสโมสรต้องไปติดต่อหาสโมสรที่เป็นผู้ค้า

ความจริงแล้วสโมสรจะต้องไปคุยกับเอเย่นนักเตะคนนั้นว่า
เพื่อสอบถามว่านักเตะคนนั้นมีความสนใจที่จะย้ายทีมจริงหรือ ไม่ใช่จริงต้อง

มีโอกาสจะย้ายหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปติดต่อแล้วนักเตะไม่อยากย้ายก็คือได้ไปได้แยกย้ายไปหานักเตะคนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย

มันแปลว่านักเตะก็พร้อมย้าย
แต่มันมีปัจจัยที่เราเล่าไปตอนต้นก็คือเรื่องของเงินค้าง
นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่ เป็นความเป็นจริงของโลกฟุตบอลในการเจรจา นะครับ
แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าคนเล่นเกมก็จะเห็นว่าต้องติดต่อตรงสโมสร
ในแบบฟอร์มอลก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริง
แต่ว่านั่นแหละ detail มันคือก็ต้องไปคุยเหมือนคุยคุยคุยนอกรอบก่อน อ่าเฮ้ยไอ้นี่อยากมาเปล่า คุยนอกรอบก่อน ซึ่งความเป็นจริงแล้วสโมสร
ผู้ขายมันก็ใช้วิธีการเนี้ยติดต่อซื้อนักเตะ คนอื่นก็ใช้วิธีการนี้ก็คือติดต่อผ่านเอเย่น
นะครับ ซึ่งนั่นแหละมันมันมันคงไม่มี
เอเย่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเกมอีกมั้งไม่งั้นเราติดต่อ

ถ้าอย่างนั้นก็จะยิ่งมันเข้าไปใหญ่ จะยิ่งสมจริงนะ
ส่วนสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปก็คือหัวข้อที่สโมสรกับนักเตะจะต้องทำการพูดคุยกัน
ซึ่งอันนี้มีค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อย่างแรกก็คือเรื่องของค่าเหนื่อย
ต้องคุยกันว่านักเตะคนนี้จะได้กี่หมื่นปอนด์หรือกี่หมื่นยูโรหรือแสนยูโรหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ
สัญญานานกี่ปีอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าถ้านักเตะที่อายุเยอะหน่อยอาจจะได้แค่สองปี
สองปีปีหนึ่งสองปีสามปีนี้เต็มกลืนแล้ว
แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างนิดหน่อยเพราะว่านักเตะสมัยนี้มันแข็งแกร่งขึ้น
มันก็สามารถที่จะให้สามปีได้สี่ปีได้อย่างโรนันโดก็คือสองปีบวกหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนได้ว่านักเตะสมัยนี้มันอายุ บ้าพลังมากขึ้นนะครับ บ้าพลังมากขึ้นแล้ว
ต่อมาก็คือเรื่องของโบนัสส่วนตัวที่นักเตะจะได้รับจากว่าที่ต้นสังกัดใหม่นะครับ
กรณีที่ทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงประตูการเป็นดาวซันโบแอสซิสสูงสุด
ต่อมาคือเงินกินเปล่าที่นักเตะจะได้รับหากทำการเซ็นสัญญาย้ายทีม อ่า อืม
ซึ่งไอ้เงินส่วนเนี้ยมันก็ทำการแบ่งไปหลายส่วนนะก็คือนักเตะได้ก้อนโตไป อืม
เย่นได้อีกก้อนหนึ่ง คนที่เกี่ยวข้องกับดีลนี้ก็ได้ไปก้อนเนี่ย

มันทำให้เอเย่นได้เงินแล้วก็นักเตะก็ได้เงิน
ก็สมประโยชน์ทั้งคู่นะครับ
มาคือเงื่อนไขความสำเร็จในอนาคตเช่นคว้าแชมป์ฟุตบอลลีก ยู ซี แอล ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ฟุตบอลถ้วย
แล้วก็สุดท้ายคือเป็นของที่ผมว่าเพิ่งมีมาไม่เกินยี่สิบปีก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์

ใช่เพราะลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ก็คือว่าเวลาที่สโมสรนำนักเตะคนนี้ไปใช้ในทางโปรโมท โปรโมท

นักเตะก็จะได้เงินส่วนนี้ไปเช่น เสื้อแข่ง ลงสื่อโซเชียลลงถ่ายโฆษณาแบรนด์สินค้าที่มาเป็นสปอนเซอร์ทีมอะไรเงี้ยนักเตะก็จะได้ส่วนนี้ไป
การซื้อขายนักเตะมันล่มเพราะว่าตกลงเรื่องของลิขสิทธิภาพลักษณ์ไม่ได้
ซึ่งจริงต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์เนี่ยมันจะแอดออนจากลิขสิทธิ์ปกติ
หมายถึงว่านักเตะที่อยู่ในทีมเนี้ยก็ไปถ่ายรายการไปถ่ายใดของสโมสรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อ่าเป็น ใช่ใช่
ก็เป็นตัวดึงดูดเงินให้สโมสรอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมี ดีลแบบนี้เพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ฟังบางคนที่ไม่รู้เลยอาจจะงงว่าอ้าวแล้วแล้วคนอื่นที่ทำทำไม่ได้มีทุกคนนะครับ อันนี้มันก็คือ
ส่วนใหญ่เขาจะโดนอยู่ในสโมสรอยู่แล้ว
หรือบางทีก็มีให้มีให้แบบสโมสรแบบอาจจะเป็นนักเตะแบบกลางหน่อยก็ได้มันก็แล้วแต่ตกลงเหมือนกัน
มันก็จะมีดิวพวกนี้แหละดิวการการใช้ตัวเองออกไปใช้เนี่ย
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะระดับสตาร์ที่จะมีสัญญาพวกนี้เป็นพิเศษ
จริงมันมีดีลล่มส่วนหนึ่งเพราะว่าเรื่องของลิขสิทธิภาพลักษณ์
อืม มันทำให้มันต้องไป มันทำให้ต้องดีลยากขึ้นไปอีก เออ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
แต่ถ้าในช่วงเวลาเดียวกันนักเตะคนนั้นดันได้รับความสนใจจากหลายสโมสร
ใช่มันก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกทำให้เวลาสี่แปดชั่วโมงอะ
ส่งคุณพี่ตาเป็นเชลซีเลยก็ได้ อืมเออเฮ้ยมันยื่นแปลว่ามันยื่นนึกออกไหม
แปลว่าเขามีโอกาสอยากย้ายนี่หว่า มันเลยยื่นตามคือปกติ
กูไม่ยื่นหรอกแต่เห็นว่ามีคนยื่นยื่นตามเสร็จปุ๊บยื่นไปชนกันปั๊บ
พอมันต่อรองเนี่ยบัตรฉบับเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ
ต่อรองแม่งเจอสองฉบับเนี่ยมันก็ take time ไปอีก
จริงผมยกตัวอย่างให้แบบเร็วก็ได้แบบใกล้เคียงนะ

มันไม่ได้อยู่ดีลแรกแต่บังเอิญว่า ลองสักนิดนึง อยากได้อยู่เหมือนกัน
แต่ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะแต่อยากได้นะ
แล้วดันเสือกได้จริงอะไรอย่างนี้

พอหลังจากที่ทำการพูดคุยแล้ว
คราวนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนการตรวจร่างกาย
การตรวจร่างกายสมัยนี้ กับสมัยก่อน
มีความแตกต่างกันเยอะมาก น่าจะเยอะมากน่าจะเยอะ
มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การตรวจร่างกาย
ทำให้มันไม่เป็นไปตามสี่สิบแปดชั่วโมงที่เราเล่าไป
ซึ่งแล้ว เหมือนจะเคยมีแบบดิวล่มเพราะตรวจร่างกายป่ะ

ใช่ไหมอันนั้นเหมือนจะเป็นหัวเข่า

แล้วดีลมันล่มเพราะว่าเรื่องของทันตกรรมอ่า
จริงฟันมันเกี่ยวข้องกับระบบประสาท
เออแล้วการที่แบบทันตกรรมไม่ดีมันส่งผลต่ออาการบาดเจ็บ
ที่เกี่ยวสัมพันธ์กับประสาททั้งหมดเช่นหัวเข่าข้อเท้าอะไรอย่างนี้
เกี่ยวข้องกันหมด ใช่ใช่มันทำให้ดิวการ การพูดไม่ใช่สิ
ต้องบอกว่าการตรวจร่างกายมันไม่ใช่แค่ตรวจเรื่องของ
มวลกล้ามเนื้อความต้านทานไฟฟ้าการตรวจโรคหัวใจ
เบาหวานมันต้องตรวจเรื่องฟันด้วย เออ ใช่ เรื่องจริงนักเตะอืม อ๋อโอ เค
นักฟุตบอลเนี่ยเขามีกฎหลวมอยู่ข้อหนึ่งว่า นักฟุตบอลไม่ควรมี
เปอร์เซ็นต์ fat สูงเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เออ คือโอเคถ้าย้ายตอนย้ายทีมอืม อืม
ช่วงหน้าร้อนอาจจะเกินนิดหน่อยเพราะว่าไปแบบปิดฤดูการ
มันอาจจะเกินแบบสิบ สิบห้า สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์อะไร
แต่ว่าถ้าแบบการย้ายทีมโดยทั่วไปแล้วเขาจะมีตั้ง
มาตรฐานว่าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับคราวนี้ก็คือเรื่องของการตรวจสอบ
กล้ามเนื้อจะต้องมีแบบมวลกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างสูงหน่อย
พอเป็นนักกีฬาอาชีพ อืม แล้วก็ มีตัวเรื่องการมองเห็น เออ อืม
แล้วก็การเขาเรียกการกระทบกระเทือนทางสมองอืมเพราะว่าฟุตบอลกีฬาปะทะ
แล้วถ้าเกิดจริงมันเป็นทุกกีฬาครับนักกีฬาที่มีความผิดปกติทางสมอง
เนี่ยเขาจะจะต้องเลิกเล่นแน่ซึ่งมันต้องตรวจสอบด้วย
เพราะว่าถ้าเกิด ไปซื้อนักเตะระดับท็อปมาแล้วเกิดนักฟุตบอลคนนั้นเขา
มีความผิดปกติ บางอย่าง หรือกระทบกระทั่งไม่ได้ ทางสมองขึ้นมา แย่แย่
แล้วมาอยู่ในทีมของเราแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมาตรงนั้นก็จะเป็นปัญหาต่อ
คือจริงอย่างกรณีของเอลิกเซนก็เป็นกรณีที่น่าสนใจเพราะว่า
คือจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไรแต่
แต่ว่าจริงก็การตรวจหัวใจตอนนี้ก็ก็ต้องตรวจ อืมตรวจเป็นแบบเป็นหนึ่งใน
ปัจจัยสำคัญของนักฟุตบอลอาชีพตอนย้ายทีมด้วย
แต่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูมันก็ต้องตรวจข้อต่อ
ข้อมือใช่ไหมข้อศอก หัวไหล่ ข้อนิ้วหัวไหล่ ข้อนิ้วด้วย
มันก็ทำให้การย้ายทีมสี่แปดชั่วโมงมันยากขึ้น มันยากขึ้น
แต่ว่าการย้ายทีมสี่แปดชั่วโมงเนี่ยมันสามารถที่จะนานกว่านั้นได้อีก
ถ้าเกิดแพทย์เล็งเห็นว่านักเตะคนนี้จะต้องทำการตรวจเพิ่มเติม
มันอาจจะไม่ใช่สี่สิบแปดแล้วมันจะเป็นเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เพราะว่ากรณีอยากเอาง่ายอย่างเอลิกเซนอย่างเงี้
แมนยูต้องตรวจถี่แบบตรวจละเอียดยิบเลยนะ
คือเพราะว่าเอดิเซนมีประวัติ อ่ามีประวัติแล้ว มีประวัติแล้วทำให้
ถ้าเราจำกันได้เวลาข่าวของเอลิกเซนมันเลยช้าหลายส่วน
ช้าตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจร่างกาย แล้วก็ขั้นตอนทางกฎหมาย
เพราะว่ามันต้องเกี่ยวมันต้องเกี่ยวพันด้วยถ้าเกิดเอลิเซน
อันนี้ถ้าเกิด วันดีคืนดีเขาอาจจะ เกิดอุบัติเหตุเหมือนในยูโรในสนามอีก
ทางกฎหมายต้องว่าอย่างไรมันก็ต้องคุยกัน อันนี้มันเลยเป็นเรื่องที่ละเอียดมากขึ้น
แล้วก็ถ้าเกิดมีความผิดปกติใดก็ตามก็จะหมายเหตุเอาไว้
ก่อนที่จะทำการโอนเงิน เออ โอนเงินนี้ต้องนั่งดูเลยนะ
ต้องดูให้เป๊ะเหมือนกันเวลาเซ็นเช็คอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบให้เป๊ะเหมือนกัน
งั้นมีปัญหาอีกใช่ใช่มีปัญหาเรื่องเอกสารอีกช้าอีก
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาที่จะย้ายทีมเขาจะมีการโอนเข้าไปบัญชีตรงกลางเอาไว้
ใช่ครับถูกต้อง เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นเสมอ
ถ้าเกิดในการซื้อขายครั้งนั้นมันเป็นการซื้อขายที่จำเป็นเร่งด่วน
เช่นอยู่ใน สามสิบ นาทีสุดท้ายของการซื้อขายหน้าร้อนหรือการซื้อขายหน้าหนาว
มันสามารถที่จะอนุโลมการตรวจร่างกายบางส่วนได้
ถ้าหากเกิดเป็นความยินยอมพร้อมใจของทั้งสโมสรแล้วก็ทางทีมแพทย์
เพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่ทำการอนุโลมหรือการละเอาไว้เนี่ย
ถ้าเกิด มันมาเป็นปัญหาในภายหลัง นั่นก็คือความเสี่ยงของสโมสรที่ จะต้องแบกรับไป อืม อ๋ อ
คือคุณจะไม่สามารถตรวจร่างกายให้ครบตามโปรแกรมก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดใดก็ตามความเสี่ยงคุณรับผิดชอบไหวไหม

แต่หมายถึงว่านักเตะคนนั้นกลายเป็นนักเตะที่แบบเจ็บง่ายเหลือเกินเจ็บเจ็บ
เพราะว่าคุณไม่ได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียด
สรุปง่ายก็คือว่าเวลาที่เราเห็นข่าวกีฬาใดก็ตามที่พาดหัวครับ
ว่ามันจะบ่งบอกอะไรสี่สิบแปดชั่วโมงแปลว่า เฮ้ยดีลนี้เป็นดีลที่เขาอยากได้กันมากๆแหละเขาถึงเขาถึง
เขาถึงตั้งเลขสี่สิบแปดชั่วโมงไว้ขนาดนี้
นั่นเอง ก็ก็ ถือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการแบบเสพข่าวหรือ

ตอนนี้เราปล่อยเนี่ยตลาดนักเตะก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว

ก็มาลุ้นตลาดในช่วงปีใหม่ ของปีนี้ว่าจะ ยังไงนะครับ
ดูจากสภาพทีมหลายทีมคิดว่าช่วงปีใหม่ปีนี้
อย่างลิเวอร์พูลหรืออย่างเชลซีอย่างนี้
เห็นชัดว่าลิเวอร์ฟูลเชลซีจริงจริงยังรู้สึกว่าแบบเชลซีอะยังต้องเสริมอีก
ถึงแม้ว่าดูจะลงตัวนะหมายถึงว่าตัวผู้เล่นแค่มีปัญหาที่โค้ชแล้วก็คิดว่าต้องซื้อ
ปรับแผนปรับใดกันหน่อยลิเวอร์ฟูลนี่ชัดเจนว่ากลาง
คือต่อให้หายเจ็บกลับมาก็คิดว่ายังเอาไม่อยู่
หมายถึงว่าคนเก่ามันก็โรยไปจริงแล้วล่ะมันก็คงเล่นไม่ได้
ความแบบคืออย่างน้อยมันซื้อมาเพื่อมากระตุ้นไอ้นักเตะที่เล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์
คือนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนมันถ้าพูดตรงก็คือเริ่มหมดอายุ

ต้องมีลิปปี้เขาจะดูได้ว่านักเตะคนนี้ใกล้หมดอายุแล้วจะขายทิ้งไง
ต้องมีลิปปี้ต้องมีลิปปี้เออ เผลอที่เขาแซวกันเรื่องเย้นคล็อปที่ เจ็ดปี

แล้วก็จะหมดสัญญา จะจะจะไปเหมือนเหมือนที่ทั้งดอร์ทมุนด์ทั้งไมซ์เนาะ แล้วก็คนที่จะมาเสียบก็เป็นทูเคิลไง อ๋อ

วันนั้นอ่านนั่งอ่านมีมก็แบบเออว่ะแม่งอะไรมันจะพอดีขนาดนั้น
คือแบบคือถ้า มันเรื่องมันเป็นตรงมาเป๊ะๆ นี่คือมันจะใช่ใช่ เพียง
แต่ว่าแค่คล็อปไม่ได้ไปคุมเปเช
คือถ้าคอปไปคุมเปเชอะแล้วทูเคิล

เป๊ะมากเลย อืมอืม

ก็ต้องเพราะโดนนาโปรลีตบมาโอ้โหโดนนาโปรลีตบ
เอาจริงทุกแมทที่เล่นมา พังสุดคือนาโปรลี
บอกเลยว่าตั้งแต่ต้นต้นฤดูกาลมาเลย แมตช์อื่นๆโอเคมันยัง จริง

แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่ามันคือการย้ายทีมที่อื้อเฉาที่สุด
ในศตวรรษที่ยี่สิบ เออ สี่สิบเก้าแล้วว่า อดีตนักเตะอดีตนักเตะแล้วก็เป็นเป็นคนที่ผมเคยพูดใน episode สัก episode หนึ่งว่าผมอยากจะเล่าเรื่อง โอเค สี่สิบเก้า อดีตนักเตะดิสี่สิบเก้า

การผิดพลาดไปติดโควิดจากใครสักคนในเราสองคนนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ตะอยู่ในช่วงของ ช่วงนี้ร่างทองร่างทอง ยังรอดอยู่ ส่วนผมยังรอดอยู่ แต่ไม่รู้ว่า
จะนั่งท้องไปอีกนานไหมจะจะจะรอดไปอีกนานไหมนะครับก็ถ้าเกิด

เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที